คุณผู้ชมคะดูเรื่องของการบุกจับบ่อนพนันหน่อยละกันค่ะ
ตำรวจเนี่ยไปบุกจับแล้วก็สามารถรวบนักพนันได้สี่สิบกว่าคนนะคะ
จุดที่ไปบุกจับเนี่ยตรงตลาดพระหรือว่าตลาดพญาไม้
พื้นที่รับผิดชอบของสนบุภารามค่ะ
นี่เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาดูที่เห็นมืดแบบนี้คุณผู้ชมตีหนึ่งครึ่งนะคะ
โอ้โหเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี
บุกเข้าไปจับกลุ่มบ่อนการพนันค่ะอยู่ที่ตลาดพญาไม้ตลาดพระ
อยู่ใกล้กับสามแยกมารยาทดีแขวงวัดกรยาที่เขตธนบุรีนะคะ
พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของสนบุภารามตอนที่เจ้าหน้าที่เขาบุกไปเนี่ยนะ
ก็สามารถจับกลุ่มนักพนันไฮโลทั้งผู้ชายผู้หญิงอะค่ะ จับได้ สี่สิบห้า คน
ผู้ชายเนี่ยสามสิบห้าคนผู้หญิงสิบคน
แล้วก็ยึดพวกของกลางเป็นอุปกรณ์การเล่นแล้วก็เงินที่ใช้แทงพนันอีก สองหมื่น บาท
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็พาตัวนักพนันทั้งหมดเนี่ยส่งทางพนักงานสอบสวนที่สนบุปผาราม
โดนแล้วค่ะดำเนินคดีข้อหาลักลอบเล่นการพนันไฮโลโดยผิดกฎหมายนะคะ
อันนี้คือจุดที่เขตธนบุรีใช่ไหม ครับ
พาคุณผู้ชมไปดูหน่อยพาไปดูที่ อีกจุดหนึ่งค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ที่ตำรวจชุดปฏิบัติการ สามทับหนึ่ง กับตำรวจสนคลองตันเนี่ยมีการจับกลุ่มบ่อนพนันไพ่ป๊อก
ในอาคารที่ไม่มีเลขที่ซอยพัฒนาการ ห้าสิบสี่ นะคะ แขวงและเขตสวนหลวง
ไปจับนักพนันได้เนี่ยทั้งผู้ชายผู้หญิงรวมแล้วสี่สิบแปดคน
อันนี้ยึดเงินสดได้ห้าหมื่นบาท พอมันมีข่าวออกมาตั้งแต่ช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมาใช่ไหม
เรื่องนี้ค่ะร้อนไปถึงผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้านะ
ไม่ยอมเลยพลตำรวจตรีธวัฒน์เกียรติจินดาควรสนองค่ะ
ท่านเซ็นคำสั่งเลยตั้งคณะกรรมการให้ตรวจสอบข้อได้จริงในเรื่องนี้ด้วย
ว่าอ้าวทำไมสอนอในพื้นที่ไม่ดูแล แล้วก็มีการสั่งเด้งห้าเสือที่สอนอคลองตันค่ะ
ก็โดนไปนะคะห้าเสือก็มีพันตำรวจโทนริศหานจริง
พันตำรวจโทธนากรงามเย็นแล้วก็พันตำรวจโทจักรเรศอุปถัมภ์
รวมถึงทางพันตำรวจโทชาติชายดำรัฐการเนี่ยนะคะ
เสือนี้มีคำสั่งเด้งให้มาช่วยราชการ
ที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบังคับการตำรวจนครบานห้า
แล้วก็ให้ขาดจากตำแหน่งเดิมจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงนะคะ
แล้วถามว่าอ้าว ผู้กำกับล่ะเมื่อกี้ที่ที่ฉันอ่านรายชื่อมา
มีแต่รองผู้กำกับรองผู้กำกับหมดเลย

ผู้กำกับคือพันธุ์ตำรวจเอกวัชิรากรวงบุญ
ผู้กำกับรอดเพราะว่าตอนนี้ผู้กำกับเดินทางไปพักผ่อนที่ต่างประเทศ
คือลาอยู่แต่เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงวันที่ยี่สิบหกกุมภาที่ผ่านมา

ดังนั้นท่านก็เลยรอดไปนะคะ
แต่ทีนี้คุณผู้ชมย้อนกลับมานิดนึง
ดูเรื่องที่สนบุภาราม

ใช่ค่ะเพราะว่ามีความคืบหน้าเรื่องนี้
เมื่อเช้านี้เนี่ยนะคะตำรวจนครบานบุภารามเนี่ย
ก็นำตัวกลุ่มผู้ต้องหาที่มีการลักลอบเล่นการพนันไฮโลสี่สิบห้าคน
นำขึ้นรถตู้ค่ะไปฝากขังที่สารแขวงธนบุรี
หลังจากที่ตำรวจมีการนำกำลังเข้าไปบุกจับกลุ่มเนี่ยนะคะในตลาดพระหรือว่าตลาดพญาไม้
อยู่ใกล้กับสามแยกมารยาทดีช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ยึดของกลางได้นะคะอย่างที่บอกว่ามีอุปกรณ์การเล่นมีเงิน
อืม ทีนี้ก็ดำเนินคดีละค่ะแปลว่าเมื่อเช้านี้นะ
นำตัวขึ้นรถตู้ไปฝากขังเรียบร้อยแล้วนะคะที่ศาลแขวงธนบุรีนะคะ
ครับโอ้โหส่วนที่สนคลองตันมีการสั่งเด้งห้า ห้าเสือเลยใช่ไหม
ทีนี้ต้องรอดูว่าถ้าไปสอบข้อได้จริงแล้ว
จะไปโยงถึงตัวผู้กำกับเองด้วยหรือเปล่า
เพราะว่านั่นเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงเลยนะฮะ ค่ะ